คุณผู้ชมฮะมาดูชาวบ้านพิมายจังหวัดนครราชศรีมาเขาฮือฮาเลย
หมูออกลูกแต่มันออกลูกหน้าตาเหมือนช้างเลยนะฮะ
เชื่อเขาเชื่อว่าแบบนี้ เป็นพระพิคเนธมาให้โชค
นี่คือตรงส่วนจมูกหมูเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนมีงวง
แล้วหูคุณดูหูคือหูเขาบอกว่ามันก็ดูขนาดใหญ่กว่า
กว่าหมูทั่วไป โอ้โหเหมือนช้างตาเนี่ยโตเลย
แล้วในปากกับลิ้นอะไรนี่แหละครับเขาบอกแปลกประหลาดจริงนะฮะ
นี่แหละครับชาวบ้านในตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
ก็แห่กันมาเลยนะฮะมาดูลูกหมูประหลาดนะครับ
เหมือนลูกช้างอย่างที่คุณอาริยาบอกเลยหูก็ใหญ่งวงก็งอกนะฮะ
แล้วก็ที่แปลกตาออกไปจากลูกหมูธรรมดาเนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
แล้วก็ลูกหมูตัวนี้มันออกมาไม่นานมันก็ตายฮะ
ด้วยลักษณะของลูกหมูที่แปลกตานะครับทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพระพิคเนธมาให้โชคให้ลาบ
คนในหมู่บ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็จะนำโชคนำลาบมาให้ทุกคนในหมู่บ้านนะครับ
โดยคุณยายเต็งกวยพรีดีอายุ เจ็ดสิบห้า ปี บอกว่าลูกหมูตัวนี้เนี่ยเป็นลูกหมูเพศผู้นะครับ
ลำตัวเขาสมบูรณ์นะ มีกีบเท้าคู่หน้าและคู่หลังยาวโค้งงอนแต่หูใหญ่เหมือนหูช้าง ค่ะ
ดวงตาก็หนึ่งคู่เหมือนปกติแต่ดวงตานี่ใหญ่เหลือเกินนะฮะ
ใบหน้ามีลักษณะเนี่ยอย่างที่แปลกก็คือมีงวงยื่นยาวออกมาประมาณนิ้วกว่า
ที่ลูกหมูประหลาดจะคลอดออกมาเนี่ยคุณยายฝันฝันว่าได้ขี่ช้างอยู่ในเมืองสวรรค์
พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าแม่หมูที่เลี้ยงไว้มันตกลูกออกมาตอนพบค่ำของวันที่สิบเก้ามกราคม
ตกลูกออกมาสี่ตัวตัวที่มีงวงยื่นออกมาเหมือนช้างตัวนี้ที่มันตายนะฮะ
ก็ตกออกมาเป็นตัวที่สี่คือตัวสุดท้ายเลยนะครับตอนแรกมันยังมีชีวิตก็นำมาเลี้ยงดูที่บ้าน
ประคบประงมไว้หน่อยเพราะกลัวว่าถ้าปล่อยไว้กับแม่หมูเนี่ยแม่จะเหยียบมันตายแล้วอีกอย่าง
ตัวมันไม่แข็งแรงด้วยนะคุณนะเป็นน้องสุดท้องด้วยแล้วก็ประหลัดด้วยนะฮะ
เมื่อนำกลับมาถึงบ้านนำมาไว้แค่ประมาณ สามสิบ นาทีอ้าวลูกหมูประหลาดตัวนี้มันตายครับ
ทีนี้คุณยายก็ต้องทำความสะอาดตามเนื้อตามตัวแล้วก็ตัดสินใจที่จะบูชาก็นำไปวางบนหิ้งบูชา
ทีนี้เพื่อนบ้านทราบข่าวมากันเต็มเลยฮะ
ขอโชคขอลาบนะฮะต่างก็เห็นใบหน้าของหมูก็ตกใจเหมือนกัน
ก็ศรัทธาแล้วก็มากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
แน่นอนขอโชคขอลาบตามความเชื่อของชาวบ้านในระแวกนั้นนะครับ